ขุนช้างพี่ชาคริสกันบ้างดีกว่า

ปีพี่ชาคริสมีผลงานเยอะมาก

ล่าสุดเราเจอตัวพี่ชาคริสคุณผู้ชม
พูดก็พูดนะอยู่ในวงการมากว่ายี่สิบปี

ผ่านมาหลายบทหลายบาทด้วยกันแล้ว
แต่สิ่งที่หลายคนเขาอยากรู้ว่า
จะได้เห็นพี่ชาคริสโชว์สกิลของตัวเองหรือเปล่า

เพราะเพื่อนนักแสดงอย่างพี่พิมพิมดาอย่างนี้
ที่เล่นซีรีส์เป็นต่อเขาก็ผ่านตัวเองไปเป็นผู้จัดละครแล้วใช่ไหมล่ะ

จะมีโอกาสผ่านตัวเองไปทำงานเบื้องหลังบ้างไหม

ซึ่งพี่ชาคริสเนี่ยเขาบอกกับน้องรถเบ้นมาว่า
เคยคิดไว้บ้างแต่ก็ยังไม่พร้อม
บอกน่าเสียดายนะถ้าหากไม่ได้ทำเนี่ยพร้อมกับให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับตัวพี่ชาคริตเองด้วยหวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นผลงานการกำกับในนามของชาคริตแย้มนามนะจ๊ะส่วนตอนนี้
ชาคริสบอกว่ายังมีความสุขกับการทำหน้าที่การเป็นนักแสดงอยู่

อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะทำสักครั้งหนึ่ง

ตอบแทนนักแสดงทุกคนได้ว่าทุกคนอยากหมดแหละแต่โอกาสมันเป็นของเราหรือมันไม่เป็นเท่านั้นเอง
อย่างบางคนน้องเข้ามาแป๊บเดียวเป็นผู้จัดแล้วเก่งมาก
เราอยู่มายี่สิบปีเรายังทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
ด้วยปัจจุบันกับการที่เป็นนักแสดงเราเราก็แฮปปี้กับการที่โฟกัสตรงนี้อยู่
ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะผลันตัวเองไปดูแลทุกอย่าง
คือใช่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมกับตรงนั้นหรือเปล่า

ผมไม่เคยคิดที่จะเฟสตัวเองออกไปจากวงการบันเทิงนะครับ
เพราะมันเป็นพาร์ทหนึ่งที่มันทำให้ผมมีความสุข
เวลาที่ผมได้มันเป็นงานที่ผมทำงานแล้วผมมีความสุข
มันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเหมือนเหมือนศิลปะที่ผมผม
เหมือนคนนั่งวาดรูปเหมือนคนนั่งวาดรูปอะ
แต่สำหรับผมมันคือศิลปะการแสดง

ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่จนกว่าเขาจะไม่จ้างผมแล้ว

อืมโตมาจากการแสดงคุณผู้ชมหายังไง
พี่ชาคริสก็บอกว่าจนกว่าเขาจะไม่จ้างผมแล้ว

เขาเป็นนักแสดงคุณภาพอีกหนึ่งคนในวงการเลยนะ